ไปต่อรถทัวร์คันที่สองติดเครื่องแล้วนะ

เขาว่ากันว่าใครเอามีเอาไว้เนี่ยนะมันจะดี
มันจะค้าขายดีมันจะมีโชคมีลาบ

ถ้าเกิดว่าใครได้รกแมวเอาไว้เป็นของหายากแบบนี้มันจะโชคดี
เขาว่าอย่างนั้นชาวบ้านก็เลยพากันไปที่นี่ฮะ
บ้านเลขที่แปดสิบสี่ทับเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลตลุกนะฮะอำเภอสัพยาที่ชัยนาท
เป็นบ้านของนายสุวินอายุสี่สิบสามปี
ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมันมีลกแมวเหรอ
มีลูกกรอกแมวแล้วก็รกแมวอยู่ที่นี่คุณผู้ชมนะฮะ
คือลูกกรอกแมวเนี่ยมันเกิดจากแม่แมวแท้งลูก
หลายสาเหตุครับหลายคนก็เชื่อว่า
พอมันกลายเป็นลูกกรอกต่างนานาหรือว่ารกแมวเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นเครื่องรางของขังที่หายากอันดับต้นเลย
เป็นสิ่งที่คนในวงการสายมูเตลูต่างเนี่ย
เขาอยากจะมีเอาไว้เชื่อว่ามันมีอนุภาพ
พอกับเรื่องของกุมารทองเหมือนกันนะ
ลูกกรอกแมวคือลูกแมวที่มันคลอดมาแล้วมันก็ตายนะครับ
ราคาเขาซื้อขายกันเป็นหมื่นนะพี่เบิร์ต

ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปขอบูชานะคุณผู้ชม

แต่ว่าก็ไปขอดูว่ามันจะมีตัวลงตัวเลขอะไรปรากฏหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาก็เอาทั้งเรื่องของเลขที่บ้าน
เอาเรื่องของเลขทะเบียนรถของเจ้าของบ้าน
เอาไปผสมปนเปลือกันไปทะเบียนรถนี่ฮะ
เลขที่บ้านต่างนานาก็ไปผสมกันไปแล้วก็บอกว่าเออ

ซึ่งทางด้านของเจ้าของบ้านคุณสุวินก็เชื่อว่าครั้งนี้
น่าจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตจากลูกกรอกแมวแล้วก็รกแมวนะครับ
ส่วนบรรยากาศในวัดเจริญราชรังสรรค์ครับ

คักไปด้วยนักเสี่ยงโชคที่ไปส่องหาเลขจากเรือโบราณ
ทั้งหกลำได้แก่แม่ศรีสุวรรณกัญญาแม่ศรีสุวรรณกองวัญจนะ
แม่ศรีสุวรรณกิติวันแม่ศรีสุวรรณกาญจนาสิริแม่ศรีสุวรรณขวัญเมฆ
และแม่ศรีสุวรรณขจีวันนะครับ
ซึ่งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมีพิธีเข้าทรงเพื่อขอเลขเด็ดนะฮะ
โดยร่างทรงเนี่ย เขาขอเลขสามตัวครับคุณผู้ชมลองดูเอาเองนะฮะ
ผมไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะผมเองก็ดูไม่ออกนะฮะ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ที่แม่ค้าพ่อค้าเขาพูดกันเขาบอกว่าเลขดังของที่นั่นสามเจ็ดห้าเนี่ย
ถูกซื้อจนเกลี้ยงแผงแล้วนะครับเอาลองฟังเสียงดูครับ
สรุปว่าพี่เบิร์ตยังไงคะ เขาหัวเราะฮ่า
ทีนี้ไปชมการใบ้เลขเลขเด็ดของร่างทรงอีกคนหนึ่งหน่อยนะคะ

สำนักสงฆ์บ้านดงสามัคคีธรรมที่อำเภอบ้านไร่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้

พากันไปทำพิธีศักระขอโชคขอลาบ
จากแม่ตะเคียนสี่พี่น้อง
บรรยากาศคึกคักอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
มีการเปิดเครื่องเสียงร่ายรำเข้าทรงกัน
ร่างทรงชูกี่นิ้วก๊อฟช่วยดูหน่อย ชูนิ้วบอกใบ้เลข อ๋อเหรอ ไหน เขาจีบอะเขาจีบเหมือนรำอะปุ้ย
ไม่เป็นไรเขาเขียนเลขให้เลยสุดท้ายนะ เขียนตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษ
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นกันชัดนะคะ อะนี่จังหวะนี้แหละค่ะเพ่งกันดูเอาเองนะคะ
เผื่อใครได้เผื่อใครโดนชาวบ้านบางคนก็โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพไว้
แล้วก็ไปแชร์ให้เพื่อนฝูงด้วยเพื่อจะลุ้นกันงวดที่จะถึงนี้
ก็คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมโอ้ยหลายเลขเหลือเกิน ใช่ใช่
ไปต่อกันถึงผมแล้วใช่ไหม อ่าส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคกันกับเรื่องของต้นไม้แปลก ใช่
แปลกพอไหมล่ะใบโพสีชมพูสีขาวแบบเนี้ย ดูสินะฮะ
ที่วัดศรีบัวทองอยู่ที่อำเภอแสวงหาที่อ่างทอง
ชาวบ้านก็แวะไปขอโชคลาภจากต้นโพมีขาวนวลมีชมพูโอ้โหเออสวยแฮะนะครับ
ความสูงสักเมตรครึ่งได้นะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์
ก็เรียกกันว่าโพเงินโพทองแล้วฮะถึงแม้จะเป็นสีชมพูแบบนี้ก็ตาม
ชาวบ้านเขายังบอกว่าที่ผ่านมานะมีคนดวงดีถูกรางวัลลอตเตอรี่กันแล้ว
หลายงวดได้เลขเด็ดจากการเขย่าติ้วหรือว่าเซมซีหน้าหน้าศาลนี่แหละ
นะฮะงวดนี้ชาวบ้านก็ไปเสี่ยงทายเขย่าก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอ่าไหนดูซิคุณป้า
คุณป้าได้ยังไงคุณป้าดูสิคุณป้าก็โชว์ให้ดูแบบนี้
แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็พาไปทัวร์รถทัวร์คันที่สอง
จอดเป็นที่เรียบร้อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนคันที่สามมีอีก
ยังมีเหรอง วดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้า